พาไปดูคดีที่อุทัยธานี คือมันเกิดเหตุสลดขึ้น
เมื่อคนรับจ้างเลี้ยงควายคนหนึ่งเขากำลังขับรถสามล้อ
เป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อที่มีแบบพ่วงด้านหน้า ขี่ไปตามถนนแบบนี้แหละค่ะ
ปรากฏว่ามันโดนคนร้ายมาประกบก่อนจะมีการใช้มีดจ้วงแทงจนตาย
คาถนนแบบนี้นะคะ นี่คือสภาพศพและนั่นคือรถพ่วงที่เป็นสามล้อของคนตาย
จอดอยู่แบบนี้เลยค่ะสภาพศพอยู่กลางถนนนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเห็นบอกว่าตัวคนตายมีแผลถูกฟันเข้ากกหูนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็นอนจมกองเลือดตายอยู่แบบนี้ จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ของตำรวจสภ.เขาบางแกลกนะคะ
ก็รุดไปตรวจสอบถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนสายหนองฉางลานสักบ้านสวนป่า
ในพื้นที่หนองฉางอุทัยธานีทีนี้ค่ะตรวจสอบสภาพศพคนตายเนี่ยนะคะ
ก็เจอร่องรอยโดนฟันเยอะมากเลยไหนจะใบหน้าไหนจะกกหูต่างๆนะคะ
และที่สำคัญมือฟันมือมีดตัวคนก่อเหตุเนี่ยหนีไปทิ้งแว่นตาให้ดูต่างหน้า
ประเด็นที่บอกว่าทิ้งแว่นตาให้ดูต่างหน้าคือมันไม่ใช่แว่นตาของคนตายนะคะ
แต่ถูกตกอยู่ในที่เกิดเหตุใกล้ศพเลยค่ะซึ่งตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นแว่นตาของคนก่อเหตุ
ส่วนคนตายทราบชื่อคือนายบรรลืออุพัฒน์นะคะวัยสี่สิบแปดปีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนตายเห็นเขาขับรถไอ้ตัวสามล้อของเขาเนี่ยนำข้าวโพดไปขาย
แล้วจู่ก็มีชายต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ขับรถมาประกบด้านข้าง
ส่วนรถเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นรถพ่วงอะนะคะซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ
ก็ขับมาประกบแล้วก็ลงมือใช้มีดเนี่ยฟันเข้าที่กกหูจ้วงแทงจนตายเลย
ส่วนเจ้าของควายเจ้าของควายที่เป็นนายจ้างของคนตายค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคนตายเนี่ยออกจากตัวจุดบริเวณเลี้ยงควายไปสักประมาณหนึ่งทุ่มเศษ
ขับรถไปสักประมาณกิโลครึ่งค่ะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะเอาข้าวเอาอะไรต่างๆไปให้ควายแล้วก็เลี้ยงควายตามปกติ
แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจู่ก็มารู้ข่าวว่า
ลูกจ้างที่รับจ้างเลี้ยงควายตายอย่างสลดอยู่ข้างถนนแบบนี้แล้วนะคะ
หลังจากนี้หนึ่งเลยคือคนก่อเหตุหนี
ตัวรูปภัณฑ์สันธารยังไม่ทราบรถที่ใช้ก่อเหตุก็ยังไม่รู้
หลังจากนี้คงจะมีการติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพื่อตามล่ามือมีด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แต่ที่แน่เห็นบอกว่าคนตายเองเนี่ย
วัยสี่สิบแปดปีคนนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องวิวาสหรือว่าทะเลาะกับใคร

ก็ต้องมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ